งูเหลือมตัวหนึ่งที่นครนายกมันมาขึ้นรถผลไม้
คงเข้าใจว่าอยากจะไปเที่ยวเมืองย่าโมโคราช
ใช่เหรอพี่ รถคันนี้ทะเบียนนครราชสีมา

กู้ภัยสว่างอริยะนครนายกฮะช่วยกันจับงูเพราะมันหลบในห้องเครื่องไหน
หาไม่เจอหาไม่เจอเห็นหลังไวเอายาฆ่ายุง
เอายาฉีดแมลงฉีดใส่มาเลยพอฉีดปืดปาดปืดปาด

แต่สักพักเดียวมันล่วงไม่ไหว

เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์ในการจับมันมาได้นะฮะ
เรื่องของเรื่องนี้มันหนังงูเหลือมทำไมตัวแค่นี้
ลูกมันแม่ไม่รู้แต่ลูกมันมาอยู่ในรถฮะ
ดังนั้นเนี่ยรถคันนี้เป็นรถขายผลไม้
ทะเบียนผอพึ่งผอพึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์นครราชศรีมา
เหตุการณ์นี้คือนครนายกเหมือนกับว่ามันอยากจะไปเที่ยวแหละ
เจ้าของรถเจ้าของร้านชื่อว่าคุณสุพรรณีพุทธเกต
อายุสามสิบหกปีบอกทั้งชีวิตนี้ไม่เคยมีงูตัวไหนมันมาขึ้นรถเลย
ไอ้นี่เป็นตัวแรกดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงกลางเดือน
ต้องมีติดปลายนวมอย่างน้อยสักสองใบ
เบื้องต้นนะอายุเท่าไหร่อายุใครอายุคนหรืองู
อายุงู อายุงูไม่มีไม่รู้เออพี่คนนี้ตอนแรก
แกจะเอาไปทิ้งน้ำโดนตะโกนเฮ้ยมันเป็นงูนะเว้ยไม่ใช่
ปลา พี่เขา ตกใจเลยเออเออจริงว่ะเฮ้ยเอาไปทิ้งหญ้าปลา เออ
แล้วไปทิ้งย่าเนี่ยห่างจากจุดที่จอดรถเดิม
ประมาณสักห้าเก้า ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เฮ้ย
ธรรมชาติมันอยู่ใกล้เรา ใกล้เรามากขึ้นทุกทีแล้วนะครับ อ๋อเหรอ
ขยับต่อจากนครนายกไปจังหวัดแพร่ครับหนุ่มอำเภอสูงเม่น
แกก็ทำนาทำนาอยู่ดีเห็นหลังไวหันไปที
ขาไม่สามัคคีกันอยากจะวิ่งหนีวิ่งไม่ได้
รอบนี้พี่หลามนะครับพี่หลามดุดันขนาดไหน
เออคุณเห็นท้องแล้วเหรอ ใช่ผมไม่แน่ใจ ใช่
พี่เขาก็ไม่แน่ใจว่ารับประทานอะไรเข้าไป
เข้าใจว่าจะต้องเป็นน้องแมวยักษ์แหละไม่เป็นน้องแมวก็น้องหมาอย่างแน่นอนนะฮะพี่ที่เป็นเจ้าของที่นาบอกโอ้โหตกใจแทบแย่กับเหตุ
การครั้งดังกล่าวนี้เหตุการณ์นี้อำเภอสูงเม่นจัง
หวัดแพร่นะฮะอ่าแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ มองซ้ายมองขวาเออ ที่เดิม
ชาติอีกแล้ว ไปไกลหน่อยแล้วกันนะฮะ
ตัวใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่มากเลยอะท้องใหญ่นะคะ